มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเรือหางยาวเล็กลำหนึ่งนะครับ
ถูกเรือบรรทุกสินค้าไปกลับเรือ
ใกล้กับบริเวณท่าเรือข้ามฝากวัดคลองเตยนอก

ทำให้ถูกคลื่นซัดจนเรือล่ม
ผู้โดยสารจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตไปหนึ่งศพ

ท่าเรือข้ามฟากวัดคลองเตยนอก
เป็นเส้นทางหลักของผู้คนที่สัญจรไปมา
ระหว่างกรุงเทพกับบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการ
และเป็นเส้นทางที่นายสมยศสวนเจริญ

การท่าเรือแห่งประเทศไทยใช้อยู่ทุกวัน
แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
หลังโดยสารเรือหางยาวเล็กข้ามฟาก
แต่ถูกเรือเดินสมุดบรรทุกคอนเทนเนอร์
กลับเรือใกล้ท่าเทียบเรือข้ามฟาก

นายสมยศจึงหายไปกับสายน้ำ

พบศพลอยขึ้นมาติดท้ายเรือลำที่เกิดเหตุ
ซึ่งจอดเทียบท่าอยู่ในท่าเรือคลองเตย
คนขับเรือหางยาวรับจ้างซึ่งเกือบเอาชีวิตไม่รอด

หลังผู้โดยสารที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี
เพราะรับส่งข้ามฝากกันเป็นประจำลงเรือ

กับเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่กลับลำ
แม้จะพยายามตะโกนบอกแต่ก็ไม่ทันการ
เรือพลิกคว่ำถูกกระแสน้ำดูดจมหายไป

เอเย่นเรือจะแสดงความรับผิดชอบค่าเสียหาย
ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผู้สูญเสียแล้ว

ประกาศเป็นเขตห้ามกลับเรือขนาดใหญ่
เพราะในอดีตเคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้ว
แต่เหตุใดยังมีการละเมิดกฎระเบียบ

จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่กำกับดูแลเข้มงวด
และบังคับใช้กฎหมายให้เคร่งครัดมากกว่านี้
บอกแค่ว่าเฮ้ยพี่จะจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
คือนาทีนั้นภายในเสี้ยวนาทีอะพี่
คือมันติดเครื่องปุ๊บเรือดูด

มันก็ดูดไปแล้วก็พึบลงไปเลย
ที่สำคัญที่ผมคิดว่ามันไม่สมควรที่จะกลับ

มันก็เขาก็ต้องคิดแล้วว่า
แรงน้ำแรงใบพัดแรงอะไรสารพัด

แล้วถ้าเป็นวันธรรมดาผู้โดยสารเยอะ
แล้วมันจะเสียหายขนาดไหน
ขณะที่ลูกชายเจ้าของท่าน้ำที่เกิดเหตุเล่าว่า
บริเวณท่าน้ำนี้เคยมีเรือเดินสมุดขนาดใหญ่

จนทำให้เกิดความเสียหายต่อท่าน้ำและทรัพย์สินของชาวบ้าน

มีข้อกำหนดเขตห้ามกลับเรือขนาดใหญ่
แต่สุดท้ายยังมีการฝ่าฝืนจนเกิดเหตุสลดครั้งนี้

แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ความผิดเขาเขาไปโทษไพลอท

ผู้การว่าผู้การเป็นคนบอกให้เขามาจุดนี้

เขตชุมชนตรงนี้มันมันห้ามกลับอยู่แล้ว

มันก็คือกว่าชุมชนหรือแม่พุ่งชนบ้านเรือนเลยทันที

ก็ไปกลับโค้งน้ำตรงนู้น

ซึ่งเคยมีกรณีครั้งหนึ่งเนี่ย
แค่ลมตีมาเนี่ยเรือใหญ่
ก็จะพัดเข้ามาเลยแล้วก็ชนท่าเลย
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องต้นตำรวจสนบางคอแหลม

เตรียมแจ้งข้อหาฐานกระทำการโดยประมาท
ให้ผู้อื่นเสียชีวิตกับคนขับเรือเดินสมุทร

เพื่อให้เข้าตรวจสอบเรือเดินสมุดลำดังกล่าว

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน